เรื่องนี้หน่อย ครับ โหดเยี่ยมจริงๆอ้าว มีลูกจ้างร้านอาหารญี่ปุ่นคนหนึ่งเข้ามาร้องขอความเป็นธรรม

ที่บอกทำร้ายที่ว่านี่คือไม่ใช่ชกชกต่อยทุบตีนะจุดไฟเผา

ทรมานจุดไฟเผาตามร่างกายนานนับปี

ผมก็ขอยืนยันจุดยืนอีกทีนึงว่าผมถูกทำร้ายจริง

เมื่อวานคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
พาผู้หญิงคนนี้ที่ว่าเป็นลูกจ้างที่ถูกนายจ้างทำร้ายร่างกาย
โดนทั้งสาดน้ำร้อนใส่โดนไฟเผาปากแล้วก็เผาตามร่างกาย
ถูกสายไฟรัดคอจนสลบแล้วก็เตะให้ฟื้นแล้วก็รัดคอซ้ำ
โดนมีดฟันปาก โอ้โห โดนแบบยับเยินเลยนะคะ อืม
ก็พาลูกจ้างรายนี้ไปขอความช่วยเหลือจากบิ๊กโจ๊กค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
หลังจากนั้นนายจ้างก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
เรื่องที่ลูกจ้างออกมาพูดเนี่ยโกหกทั้งเพเลย
ลูกจ้างคนนี้มีพฤติกรรมลักขโมยเคยไล่ออกไปแล้วแต่ก็ยอมรับเข้ามาใหม่
เพราะอ้างว่าถูกผู้ชายข่มขืนจนท้องก็ช่วยดูแลตั้งแต่ฝากคันจนคลอดลูกอะ
ก่อนที่จะมีมูลนิธิมารับลูกไปดูแลเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยดูแลลูกไม่ได้
ไม่พอลูกจ้างรายนี้ยังใช้ยาเสพติดจนทำร้ายเพื่อนในร้าน
ชอบนัดพบผู้ชายนอกร้านตอนกลางคืนขโมยของในร้านพอจับได้ตักเตือน
ก็ไหว้ขอโทษไม่ให้เอาเรื่อง นายจ้างบอกมีหลักฐานทุกอย่างที่ลูกจ้าง อืม
ทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกไล่ออกค่ะแล้วก็มีคลิปขณะที่ไหว้ขอโทษครั้งล่าสุดด้วย
แถมยังมีคลิปทำลายกล้องวงจรปิดร้านเสียหายทั้งหมดด้วย
ได้คุยกับเพื่อนอดีตเพื่อนร่วมงานก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่า
ลูกจ้างอะโกหกจริงนายจ้างจ่ายเงินเดือนทุกเดือนแต่ตัวลูกจ้างอะมีนิสัยลักขโมย
ที่ดูน้องอยู่ตลอดเวลาดูน้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือนอนด้วยกันอะไรด้วยกันหมดเลย ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้ที่ว่าพี่เขามาทำร้ายอะไรไม่มีเพราะหนูยืนยันได้ตลอดเวลาที่หนูทำงานกับพี่เขาสองปีกว่าๆที่อยู่ก็ไม่มีพี่เขาไม่เคย
ทำอะไรน้องเลยเต็มที่แค่ด่าดุด่าแล้วช่วยเหลือทุกอย่างที่น้องเขาแบบไอ้นี่ไปไม่ว่าทางจะเรื่องครอบครัวเอ่ยหรือเรื่องตัวลูกเขาเองเอ่ยหรืออะไรทุกอย่าง
เรื่องคดีของน้องกับแฟนเขาไม่มีใครเขาเข้าไปยุ่ง
มันเป็นน้องที่เข้าไปให้ปากคำกับน้องเอง
ที่ศาลก็เป็นคนน้องเองที่ยืนการกับอาเขาที่ยืนการต่อหน้าศาลเอง
ไม่ได้มีที่ว่า นายจ้างจะไปขยี้ขยองให้ให้ทำมันไม่มี
วันนี้คุณเอกพบนะคะก็ยังพาลูกจ้างไปร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ขอรับเงินเยียวยารวมถึงยื่นขอคุ้มครองพยาน
กับว่าที่ร้อยตรีดรธนกิจจิตอารีรัฐผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะคะ ครับ ซึ่งฝั่งลูกจ้างเขาก็บอก
เขามีหลักฐานยืนยันชัดเจนเหมือนกัน ว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ มีพยานสำคัญนะครับ ติดต่อเข้ามาว่าเขาเนี่ยรู้เห็นเหตุการณ์เกือบทั้งหมดนะครับ ทั้งพยานคนหนึ่งเนี่ย
แล้วก็เห็น พฤติกรรมพฤติการเห็นร่องรอยหมดแล้วเขาก็ก็ยันว่าน้องได้ถูกทำร้าย และพยานอีกคนนึงเนี่ยก็เคยอยู่ที่หอเดียวกันกับน้องนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับน้องด้วยนะครับ
แล้วเขาก็ยันว่าน้องไม่ได้เสพยาแน่นอน
นี่ค่ะก็คนละเรื่องอีกเหมือนกันนะคะ
ฝั่ง วงจรปิดเนี่ยเขาบอกมันมีภาพวงจรปิดขึ้นมานะคะ
ที่ลูกจ้างหนีมาขอความช่วยเหลือจากชาว บ้าน ท่า ทีดูตกใจเหมือนหนีใค ร Like can you read?
ลองลองดูมุมนี้สักนิดนึงสิคะ
ไปส่งได้ถ้าพูดความจริง เดี๋ยวพี่ไปส่ง พอดีว่าหนูโดนทำร้าย ใคร บ้านอยู่ไหน บ้านหนูไปสามค่ะแต่หนูกลัว ใครทำเข้ามานี่ เข้ามาพี่ไม่ทำอะไรหรอก หนูกลัวค่ะหนูไม่ว่ามีจริงหนูอยากทำให้หนูร้อน เข้าห้องน้ำกับหนูไหมอะ หนูมีอะไรจะ เข้ามาทำอะไร

คือเมื่อวานเนี่ยนายจ้างเขาก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านใช่ไหม

บอกว่าเธอเองก็มีเรื่องมีราวกับคนนั้นคนนี้

วันนี้ทางฝั่งของตัวน้องที่เป็นผู้เสียหาย

วันนี้ทางทางตัวผู้เสียหายก็บอกว่า
นี่เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวนั้นที่ว่าเขาก็โอ้โหสะบักสบอมมาขอความช่วยเหลือ
ใช่ถูกทำร้ายมาเหมือนกันแล้วมาขอความช่วยเหลือค่ะ
แล้วเธอบอกว่าเธอออกมาโต้นะที่บอกว่านายจ้างเปิดภาพที่เธอใช้มีดกรีดหัวตัวเอง

ที่บอกว่าทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกไล่ออกอะค่ะ

เธอบอกว่าใช่เธอเอามีดกรีดหัวตัวเองจริง

ก็เพราะนายจ้างสั่งให้เธอทำไง

เธอไม่ได้ทำเพื่อจะเรียกร้องความสนใจไม่ให้ถูกไล่ออก
บอกว่านายจ้างทักข้อความมาหาแล้วให้วีดีโอคอลไป
แล้วสั่งให้ทำร้ายตัวเองเลือกวิธีเองได้เลยว่าจะทำแบบไหนก็ได้ที่ทำแล้วเลือดมันออกอะ

เธอบอกว่าเธอยอมเพราะถ้าให้นายจ้างทำเองอะเธอจะโดนหนักกว่านี้เลยตัดสินใจทำด้วยตัวเอง อืม

ส่วนเรื่องที่ในจ้างบอกว่าเธอถอด memory จากกล้องวงจรปิดเธอยอมรับว่าเคยถอดจริงๆแต่ว่าแค่ครั้งเดียวเพราะตอนนั้นเนี่ยแอบไปกินเศษอาหารที่เหลือแล้วกลัวจะโดนลงโทษ
ส่วนครั้งอื่นหนูไม่ได้เป็นคนถอดนายจ้างนั่นแหละเป็นคนถอดเพราะจะได้ไม่มีหลักฐานว่าทำร้ายหนู
ย้ำอีกครั้งหนูไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เคยยุ่งกับผู้ชายคนไหนอีกเลยตั้งแต่คลอดลูกแล้วก็ไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เอาหนูตรวจกันเลยก็ได้ค่ะ ตั้งแต่ระยะเวลาที่หนูคลอดน้องออกมาแล้ว หนูยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนหรือว่าไปมีเพศสัมพันธ์กับใครค่ะ
สามารถจะตรวจสอบได้เลยค่ะว่าหนูไม่เคยไปเปิดบัญชีให้ใคร
หนูก็กลัวเขาจะมาลุกลามนะคะ
กลัวเขาที่ว่าเขาจะมาเล่นทางพ่อเรามากกว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้าทางหลังเลย
อ้าว
เล่าเรื่องคือไม่ตรงกันอย่างสิ้นเชิงสองฝั่ง

เปิดปากกับภาคภูมิแต่เป็นอีกเคสหนึ่งนะ อ๋อค่ะ

แต่เสพยาเนี่ยไม่ยากเดี๋ยวไปตรวจเส้นผม
กำลังจะบอกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้

เพราะว่ามันต่อให้นานนานขนาดไหนมันก็ยังตรวจได้อยู่

ก็เนี่ยค่ะว่าที่ร้อยตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์เนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาผมไปตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็จะให้จะให้พาไปตรวจสุขภาพจิตด้วยเหมือนกันคืออันเนี้ย

ใช่เพราะว่าด้วยเรื่องเล่ามันวัดกันไม่ได้หรอก

แต่หลักฐานที่มันน่าจะยืนยันได้ชัดเจนเนี่ย

สองอาจจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แบบนี้แหละค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวรอดูรอผลออกมาก่อนละกัน